รู้สึกว่าหลังนี่ได้ยินบ่อยเหลือเกิน
ค่าไฟเอ่ยค่าน้ำมันเอ่ยมันจ่อรออยู่ทุกเดือนเลย

แต่เขาบอกว่าใจเย็นนะข่าวดีกำลังจะมาแล้วสำหรับค่าไฟและค่าน้ำมัน

วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะมีการไปหารือ
ร่วมกับนายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรักษาการรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็ทีมเศรษฐกิจพรรครวมไทยสร้างชาติ
จะส่งมอบงานจากรัฐบาลชุดเก่ามาสู่ชุดใหม่ที่พักเพื่อไทย
คุณเศรษฐาบอกว่าก็เป็นการส่งมอบแล้วก็ยังไม่ได้มีการหานโยบายหารือเรื่องนโยบายกันนั่นแหละ

ประเด็นเรื่องราคาพลังงานว่าจะสามารถลดราคาตั้งแต่ประชุมครม.นัดแรกได้เลยไหมเนี่ย
คุณเศรษฐาบอกว่าผมจะประกาศลดค่าไฟและค่าน้ำมันทันที
ขอให้รอนิดนึงแล้วก็จะดูเรื่องนโยบายอื่นด้วย

ครับดีครับเมื่อกี้นี่ทางทางคุณธนพงศ์มา
กับคุณหม่อมหลวงพิโยธิมานะครับก็คุยกันดีครับ
ก็ถ้าฝากฝากไว้หลายเรื่อง นะครับหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง ขั้นตอนในการลดราคาค่าไฟ
กับค่าน้ำมันดีเซลครับ มีประกาศหลังจากครมนัดแรกแน่นอน
อีกครับ
รมนัดแรกสามารถลดได้ทันทีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ทันทีครับทันทีครับประกาศทันทีครับ ดูขั้นตอนนิดนึงนะครับ นะครับผมครับไม่หยุดไม่หยุดทำงานไม่หยุดเลยเนี่ยก็ดูเรื่องนโยบายอื่นด้วยกับคุณ กับกับพี่ธงด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับท่านความกรุณาแล้วก็ยินดี
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้หนึ่งในนโยบายหาเสียงของเพื่อไทยที่ประกาศทุกเวที
คือจะลดค่าน้ำมันค่าไฟทันทีหากได้เป็นรัฐบาลนี่

ซึ่งคุณเศรษฐานายกก็บอกว่าถ้าประชุมคอรมอนัดแรกเนี่ย
เดี๋ยวจะประกาศลดทันทีค่าไฟกับค่าน้ำมัน

คือในช่วงนี้เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยมันจะมีเรื่องของงบประมาณ

อย่าลืมว่าค่าน้ำมันเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการชดเชยกองทุนน้ำมันต่างเนี่ย

ถูกต้องซึ่งวันนี้คุณสุพัฒนภงเองก็บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยแค่มาให้ข้อมูล
ไม่ได้มีการหารือเรื่องนโยบายกัน
ก็เดี๋ยวเรื่องการลดราคาต่างก็ต้องรอดูรัฐบาลชุดใหม่นั่นแหละ

คือรวมไทยสร้างชาติก็อยู่ร่วมรัฐบาลชุดใหม่นั่นแหละ

เพียงแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยจะเปลี่ยนคน

วันนี้ก็เลยมีการส่งมอบงานกันแล้วก็พูดคุยสอบถามกัน